คุณผู้ชมครับก่อนไปติดตามข่าวใหญ่เรื่องของคุณพีช
คนขายลอตเตอรี่ที่ซื่อสัตว์เหลือเกินนะครับ
มาดูภาพถ่ายอันนี้กันก่อน

แต่ว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะครับ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพวัตถุบินลึกลับนะครับ
ที่นายพฤษนาคสิงห์พนักงานการไฟฟ้า

ถ่ายได้เมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวันอาทิตย
ที่ผ่านมาจากท้องฟ้าบริเวณถนนมะลิวัน
ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขาเลยมีการโอ้โหนี่ที่เป็นก้อนเมฆใหญ่

แต่ว่าก็มีภาพถ่ายได้แชร์ออกมาในโลกโซเชียลด้วย

บังคับการบินของขอนแก่นเขานะครับ
ว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาได้พบวัตถุบินลึกลับไหม
หอบังคับการบินก็แจ้งมาบอกว่า
ไม่ได้รับแจ้งเรื่องของการพบวัตถุบินลึกลับ
แต่อย่างใดมีเพียงเครื่องบินที่ขึ้นลงตามปกติเท่านั้น

ค่ะก็เป็นสีสันนำมาให้ดูตอนเช้าแบบนี้ ใช่ครับ